เพราะว่าต้องฝากเตือนว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพ

ตำรวจเอาจริงนะครับบุกแล้วก็จับกลุ่มตามกฎหมายเลยนะฮะ
ค่ะเรื่องของการเล่นน้ำสงการนี่ยังไง

และถ้าหากว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงต่าง
แล้วเปิดเกินกฎเวลาที่กฎหมายกำหนด
อันนี้ก็อาจจะโดนจับกลุ่มได้นะคะ
โดยล่าสุดทางด้านของตำรวจ
ทางด้านตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจนครบาลสองค่ะ
มีการบุกไปจับสถานบริการย่านสุธิศาล

นอกจากนี้ยังพบว่ามีนักเที่ยวที่เสพยาเสพติดถึงกว่า สี่สิบ คนค่ะ
ส่วนทางด้านของตำรวจชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
ก็บุกจับสถานบริการในย่านพุทธมนตรสายหนึ่งนะคะ
เนื่องจากเกิดเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดเช่นเดียวกันค่ะ

หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้า
จากกรมการปกครอง กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
พร้อมด้วยกำลังจากสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนกว่าร้อยนาย

ตั้งอยู่ริมถนนพุทธมนตรสายหนึ่งเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
หลังจากสถานบริการแห่งนี้เปิดให้บริการเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด
จากการตรวจสอบสารเสพติดผู้เข้ามาใช้บริการกว่า ห้าร้อย คน
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งตำรวจดำเนินคดีค่ะ
จากนี้ยังดำเนินคดีกับเจ้าของร้านด้วย
นอกจากนี้ก็พิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตใช้อาคารเป็นเวลา ห้า ปี
ส่วนในช่วงเช้ามืดวันนี้กำลังตำรวจกองปราบปรามตำรวจนครบาลสอง
เข้าตรวจค้นสถานบริการสองแห่งในโรงแรมแห่งหนึ่งภายในซอย ยี่สิบ มิถุนาย่านสุทธิสาร
สืบทราบว่าร้านแห่งนี้เปิดเป็นสถานบริการและเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
โดยเป็นแหล่งมั่วสุมของนักท่องเที่ยว
พบว่ามีนักเที่ยวชายหญิงกว่าเจ็ดสิบคน
ตรวจสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนะคะก็พบว่ามีสี่สิบคนที่ปัสสาวะเป็นสีม่วง
ก่อนที่ทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเสพยาเสพติดจริง
และสมัครใจเข้ารับการบำบัดยาเสพติด
ขณะที่นายสงกรานต์แก้วมณีและนายชัยภูมิพัฒน์นิจจรันเจ้าของสถานบันเทิง
ทางตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และจำหน่ายสุราในเวลาที่กฎหมายห้ามค่ะ